อย่างวันนี้วันสิ้นปีเราก็ตั้งใจทำงานค่ะ

นะฮะปุ้ยต้องการบอกใครหรือเปล่าลูก

คนเขาได้ทยอยเดินทางออกไปแล้วหรือเปล่า
เพราะว่าหมอชิดสองโล่งอะ
โล่งมากแปลกใจมาก นะครับ

สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มันทำให้การเดินทางกลับภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาล

คนเดินทางโดยหมอชิดสองเนี่ยนะ
ลดลงร้อยละสามสิบได้

ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองนะครับ

แต่ก็ถือว่าบางตาครับคุณผู้ชมครับกว่าช่วงปีใหม่ของทุกปี
แล้วก็เช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะอย่าลืมนะครับ
ไม่ว่าที่ไหนก็อย่าลืมเช็คอินด้วยนะฮะ
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ครับ
แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิ
ผู้โดยสารหญิงคนนี้นะครับเล่าบอกว่าปกติเนี่ยเธอจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่สุโขทัยทุกปี
ก็ตั้งใจจะกลับบ้านแหละแต่ก็จะป้องกันตัวเองนะครับ
เพราะว่าต้องเดินทางร่วมกับผู้โดยสารอีกหลายคนทีเดียวฮะพี่คนนี้แหละครับ
แล้วพี่คนขับรถแท็กซี่ล่ะโอ้โหน่าเห็นใจจริงนะครับ
บอกว่าปีนี้นะนะหวังจะทำเงินซะหน่อยแต่บรรยากาศมันเงียบเหงา
รายได้เนี่ยลดลงกว่าครึ่งนะครับเมื่อเทียบกับทุกปีที่ผ่านมาเช่นกัน
เห็นไหมครับมันก็กระทบไปกันหมด
คุณผู้ชมครับข้อมูลจากบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขศเปิดเผยนะครับ
ว่าเมื่อวานนี้คาดว่ามีผู้โดยสารประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนครับ
โดยบขศเตรียมรถเอาไว้ ห้าพันถึงหกพัน เที่ยว
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น คนครับ

ปีนี้เนี่ยผู้โดยสารลดลงกว่าทีเดียวนะครับ
กว่าร้อยละสามสิบครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา

คือเดิมอาจจะใช้นะฮะรถบขศ.
แต่ปรากฏว่าปีนี้ก็กลัวคนเยอะ
ก็อาจจะใช้รถยนต์ส่วนตัวกลับภูมิลำเนาไปนะครับ
แล้วก็อยู่บ้านนะครับไม่เดินทาง
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าอีกส่วนหนึ่งก็ได้
ด้านพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรีพานุมาตรบุญยลักษณ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ

ไปที่ลานเฮลิคอปเตอร์นี่ขึ้นบินแล้วครับ
ไปดูสภาพการจราจรพบว่าฝั่งตะวันออกครับ
โดยเฉพาะถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีปักทงชัยนี่แหละครับ
เมื่อวานนี้ปริมาณรถน้อยผิดไปจากทุกปีฮะ
ดูสิครับ โอ้น้อยจริงโล่งเลย
เมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ว่าที่จะเป็นช่วง พนมสารคาม
่งหน้าเขาหินซ้อนที่มีการก่อสร้างถนน
หรือว่าช่วงกะบินบุรีปักทงชัยที่เป็นทางเชื่อมผืนป่ามรดกโลก
ก็ไม่พบปัญหาการจราจรตลอดเส้นทางครับ
รวมไปถึงช่วงเขาช่องตะโกซึ่งเป็นถนนสวนสองช่องทาง
ระยะทางยาวกว่าสามกิโลเมตรครับที่จะมุ่งหน้าไปยังบุรีรำ
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาจุดนี้แล้วก็โอ้โหหนึบฮะหนึบเลยครับ
คือปีนี้เนี่ยรถสามารถทำความเร็วได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ยังไงต้องระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับถ้าทำความเร็วได้
เพราะว่าปริมาณรถมันค่อนข้างน้อยตำรวจก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทำเหมือนทุกปีตั้งจุดบริการไว้มีรถยกรถลากช่างซ่อมเตรียมเอาไว้
ถ้ารถของท่านเสีย ขณะที่สภาพการจราจรมาดูฝั่งออก ฝั่งที่จะไปออกทางตะวันออก ค่ะ
มอเตอร์เวย์นะฮะซึ่งเปิดให้ใช้บริการฟรีนะครับ
ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้ก็มีประชาชนเดินทางค่อนข้างน้อยครับ
ทั้งขาเข้าและขาออกทำให้ไม่มีปัญหาการจราจรแต่อย่างใดนะครับ
ยังไงก็ตาม รถน้อยขับเร็วได้แต่ว่าอย่าก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
ที่มันโล่งเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นเคยไปถามมาเขาบอกว่า
บางส่วนกลับไปแล้วก่อนหน้านี้เพราะกลัวว่ารัฐบาลจะประกาศล็อกดาวน์
แล้วกลับบ้านไม่ได้ก็เลยกลับไปก่อน
อีกหนึ่งประเด็นคือไม่ไปแล้วอยู่บ้านฉันกลัวโควิด
หลายคนคิดแบบนี้ หมอชิดก็เลยเงียบ
พิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะเงียบเหงาสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรหมอชิ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าไปก่อนกันแล้วเวลากลับก็ทยอยกลับกันก่อนบ้าง